คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยช่วงนี้ต้องเตือนนะครับ
เพราะว่าบ้านเราโดยเฉพาะเหนืออีสานจะมีฝนตกหนักนะครับ
ทีนี้ฝนตกมันมีฟ้าผ่า
บ้านนี้นะลูกชายห่วงแม่แม่ทำไมหายไปนาน

ปรากฏว่าแม่ไม่กลับบ้าน
ลูกชายเดินออกมาตามที่กระท่อมนะกระท่อมปลายนา
แม่ถูกฟ้าผ่าเสียชีวิต
คุณผู้ชมฮะตำรวจภูทรบ้านเป็ดพร้อมด้วยแพทย์
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าตรวจสอบเหตุนะฮะ

สองรายที่เห็นอยู่ตรงกระท่อมปลายนานี้นะครับ
ตรงท้ายหมู่บ้านโนนกู่ตำบลสาวถีอำเภอเมืองขอนแก่น
ที่เกิดเหตุเป็นกระท่อมมุงสังกษีครับ
พบศพของคุณป้ามะลิวันสิงหายอายุหกสิบหกปี
และอีกท่านหนึ่งก็คือคุณป้าอรุณมาเหล่านาศอายุหกสิบสองปี

มีสุนัขพันธ์พุดเดิ้ลนอนเฝ้าศพไม่ห่างนะครับ
ลูกชายของคุณป้าอรุณเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงเย็นฝนตกหนักเขาได้ยินเสียงฟ้าผ่า

จนกระทั่งหนึ่งทุ่มนะเอ๊ะทำไมแม่ยังไม่กลับบ้าน
ก็เลยออกมาตามหาแม่ที่คอกวัวท้ายหมู่บ้าน
เพราะว่าแม่มักจะนำวัวที่เลี้ยงเอามาเข้าคอก
นะครับเพราะปล่อยไปกินย่าแล้วตอนเย็นต้องกลับมาเข้าคอก
แต่ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมล่ะนี่ก็เย็นนี่ก็หัวค่ำแล้ว
แม่ไม่กลับบ้านสักทีนะครับ
แล้วก็พอมาถึงที่เกิดเหตุเห็นวัวก่อนนะ
วัวมันอยู่นอกคอกฮะมันไม่ได้เข้าคอก
ก็เลยสงสัยทำไมวัวไม่เข้าคอกด้วย
จากนั้นสังเกตเห็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของแม่ยังจอดอยู่

มองไปมองมาที่กระท่อมเห็นขาคนเดินไปดู
ตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็นแม่นะคุณ
ปรากฏนี่แหละขาแม่กับขาศพเพื่อนของแม่ด้วยนะฮะ
กลายเป็นศพทั้งคู่แล้วนะครับ
ซาเล้งคันหนึ่งจอดอยู่รถแม่นะจอดอยู่ก็เลยมอง เลยมองเข้าไปเนี่ย ก็เลยเห็นขา
เห็นขาคนเขาเลยเข้าไปดู

อืม

ผมเลยเอาขึ้นมาไว้บนแค่
นี่แหละครับลูกชายมาเห็นก็ตกใจนะฮะ
ไม่คิดว่าจะเป็นศพแม่แล้วยังมีศพเคียงข้างอีกหนึ่งศพด้วยนะครับ
นอกจากนี้ชาวบ้านในพื้นที่ยังบอกว่าบริเวณที่เกิดเหตุ
น่าจะเป็นอะไรที่มันล่อฟ้าได้เป็นอย่างดีนะ
เคยเกิดฟ้าผ่ามาแล้วครั้งหนึ่ง
กระทั่งมาเกิดเหตุสลดครั้งนี้นะครับ

ก็เตือนแล้วครับว่าช่วงนี้รอบบ้านเรานะ
ลาวมีร่องมรสุมพาดผ่าน
ส่วนที่เวียดนามก็มีห่อมความกดอากาศต่ำ

ดังนั้นบ้านเราอีสานฝนจะหนัก
เหนือฝนก็จะหนักด้วยนะครับ